จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาสวัสดีครับ สวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการจับยามสามแต้มนะครับ
ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
ฮะก็เทปนี้เป็นเทปที่สี่
แขกรับเชิญของเราก็คือคุณปรัช
เสื้อคุณแปลกๆนะ คือ

สอง นะหมอรัน ได้ทำนายทายทักไว้ว่า จ้ะ

นะครับในคู่
เอาไปส่วนตัวหรือเปล่า เราอารมณ์เราส่วน อืม
คือตอนสับไพ่ใจอาจจะไม่นิ่ง

เห็นสีแบบนี้ก็ว่าแบบเอ้ยไปนึกถึงเทโลเปล่าวะ แล้วก็

ก็คือหมอลันเชียร์แมนยู
แต่ว่าทายผิดว่าลิเวอร์พูลจะแพ้แมนซิตี้
แต่ว่าลิเวอร์พูล พลิกล็อกชนะได้นะ
ถ้าดูในคอมเมนต์ของเทปสองก็ทัวร์ลงไปเยอะอยู่

ก็เลยทำโทษด้วยการให้ใส่เสื้อลิเวอร์พูล

ตัวนี้สวยตัวนี้สวย รุ่นนี้สวยนะครับตัวนี้สวยตัวนี้สวย ตัวนี้ตัวนี้เหมือนได้แชมป์อะฮะ

เราอะเบรกด้วยสิเราอะ เราก็มาแรงเลยเนี่ย

ผม นี่สีแดงนี้ผมเชียร์บอร์ดสมัตอยู่แล้ว อะโอ้โห บาย

ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นทีมพี่ทีมน้องทีมเพื่อนรักกันของจริง เพื่อนรัก เออจริง

ตอนนี้แมนยูพี่ปัดมองว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ คือเอาจริงๆเนี่ยตั้งแต่มีเทนฮากเข้ามาเนี่ย รู้สึกว่าดูมีสปิริตทีมที่มันดีขึ้น อืม อ่า
นักเตะใหม่ๆที่มันเข้ามามันก็ดูรู้สึกว่าแบบเออมันมีความแบบทะเยอทะยานความปลุกเร้าของตัวเอง
แท็กกันจนแบบ เออแบบ อก อกเจ็บอะ อกช้ำอะ อ่าอ่า อ่าอ่าเออ ใช่ใช่
มึงสกัดเข้ามึงสกัดออกนู่นนั่นมึงก็ตบกันอยู่ตลอด อ่า
ว่าอย่างอย่างอย่างที่ที่พูดไปเทปที่แล้วกับพี่แจ็คแหละเรื่องฟอร์มการเล่นมันมันขึ้นลงอยู่แล้ว
แต่อย่างที่พี่ปัดพูดคือแรงกระหายมันเยอะกว่า
แค่ตัวมันมีความแบบโรยราไปแล้วก็หลักๆกับมันไม่มีตัวแบบมาเน่
ก็เลยทำให้ แบบ เอ้ย การจบสกอร์มันดู drop ลง แต่จริงๆ โมเมนตัมทีมโดยรวมเนี่ย ระบบเขามันแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมนะ อืม อ่า อืมอืม อ่าใช่ ใช่ คือคือจริงใช่ ถูกต้อง
จริงสิ่งที่ขาดหายไปที่ผมจะพูดบ่อยก็คือ
ความกระหายที่แมนยูมามีเนี่ยฤดูการนี้
ลิเวอร์พูลมันลดลงไปอันหนึ่งคืออาจจะ

แล้วก็ความเขาเรียกอะไรอะความอิ่มตัว
คือโอเคปีที่แล้วมันไม่ได้แชมป์แต่ว่ามันอยู่ในฟอร์มที่ดี

มันก็รู้สึกว่าแบบคึกเหิมแล้วพอปีนี้มันค่อยๆเหมือนเหมือนค่อยๆคลายอะ มันก็เลยทำ อ่า อัน ความทะเยอทะยานมัน น้อยลง
นี่คือเรื่องที่เราคุยกันในตอนต้นแต่ ตามคอนเซปต์รายการเรา ดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ เราให้พี่รันแก้ตัวปกติเราจะทายกันคู่เดียว แล้วก็ เทปแรกเนี่ยเทปแรกแม่นมาก อี พี หนึ่งนี่คือแม่น แม่นอย่างกับตาเห็น อีพี สองนี่ก็ วอ่าครับผมครับ ครับ ได้ อืม่าวอย่างกับตาเห็น คือก็ลูกผีลูกคนเหมือนอย่างทีมที่แกเชียร์แหละ
แต่ตอนนี้ตอนนี้เราต้องบอกก่อนว่าเราเราตอนเราอัดเนี่ยเทปสาม
ยังไม่ได้รู้ผลเทปสามที่เราถ่ายกันไป
เพราะฉะนั้น ห้าสิบห้าสิบ อยู่
เรามาลุ้นกันว่าเทปที่สี่เราให้สามคู่เลย

อย่างน้อยมันต้องมีถูกบ้างแหละถ้าจะผิดหมดเนี่ย
อาจจะต้องพิจารณาบางอย่างเหมือนกันนะ

ถ้าเทปนี้ผิดเทปนี้ผิดอีกพี่รันจะไปบวชเพื่อเสริมดวงชะตาของตัวเอง
สาธุบ้าบอ นะครับ
ตายแล้ว ซึ่งสามคู่ที่เราเลือกมา วันนี้มีคู่อะไรบ้างพี่รัน ครับ
อ่ะวันนี้เราก็จะมาทำนายไทยทัก๓คู่ล้วนเลย
คือทำนายคู่เดียวมันออกมันผิดก็ผิดเลยไง
แต่สามคู่บางทีแบบไอ้ผิดนิดนึงมันก็ยังโอเค
มีให้แก้ตัวนิดนึงอะไรอย่างนี้ ครับ
ผมทัศนะผมก่อนเลยได้ไหม
อ่าได้ได้ได้ได้พี่พี่ปรัดว่าไงบ้าง
เอาเว้ย เอา เว้ย เอาเว้ย ผม

น่าจะเตรียมตัวมาดีอยู่ประมาณนึง อ่า

อืมไปโดนหนัก นะครับ แต่ไปเจอทีมทีมกลางๆเนี่ย
ทีมหรือทีมอยู่ในเวลเดียวกันนะทุกวันเนี้ย อ่า

กลัวจะเน้นผล เพราะฉะนั้นผลเสมอมีสูง

อันนี้ทัศนะของพี่ปลัด

ผมว่า คู่แรก

แต่ทุกทีมที่โดนก็ไปด้วยความมั่นใจแบบนี้แหละ

ถ้าคือเรามาตั้งตั้งรับแล้วสวนเนี่ย

มันอาจจะยังยังไม่ได้ถึงขั้นลงไปแบบ

นั่นแน่นั่นแน่

ความรู้สึกห้อง บรรยากาศ

เล่นทุกอย่างเหมือนเป็นนัดชิง อืม แท็กจนอะไรนะแท็กจนหน้าอก อกช้ำแล้ว อกช้ำ เจ็บเพราะอกช้ำ ซึ่งอันนี้เป็นทัศนะของผมกับปัด จากคนดูบอลแล้วกัน ทีนี้ เป็นทัศนะจากไพ่อะด้วย พี่ปัด จ้ะ ครับ
เราจะเปิดเขาเรียกอะไรนะเราจะเรียงไพ่ออกมา

พี่รันกลางไพ่เลยแล้วก็เราก็จะ จิ้ม

ใบไหนผมกับพี่ปัดเลือกจิ้มกันไปเลยนะ

ก่อนที่จะจับให้ คุณมั่นใจขนาดไหน

คุณอยากได้พลังจากเสื้อสองทีมนี้จริงๆเหรอ?
เราเพื่อนรักกันตลอดไปไง เรา ต้องอ๋อโอ เคโอเค
เลือกไพ่ก่อนคู่แรกเราเลือกแล้วเปิดเลยนะ
นี่นะ โอเค เลือกมาแล้วแต่ยังไม่ อะยังไม่เปิดเปิด

แท็กติกมีเลือกจากยิ้มให้นี่คุ้นๆ

เออเลือกตัวง่าย เอา

โอเค เลือกมาแล้วนะครับ
ดูไพ่ไบตันก่อน ไบตันก่อน

แปลว่าศูนย์สิ้นเสียศูนย์ความเสียชีวิตอะก็พูดก็ตามชื่อมันเลย

แย่แต่มันก็จะมีเขาเรียกว่ามันจะมีจุดเปลี่ยนมันจะมีจุดหักเหมันจะทำให้แบบมีความ เขาเรียกว่าไงความจุติเกิดขึ้นใหม่

เขาจะมีการปรับเปลี่ยนชีวิต
หรือการมีแนวทางใหม่

มีจุดเริ่มต้นในทางที่ดีขึ้น โอเค
ก็คือไพ่แห่งจุดเปลี่ยนนั่นแหละ อ่า จุดเปลี่ยน อ่า

อาจจะมีโอกาสที่เขาเรียกว่าไงอาจจะมีจุดเปลี่ยนในเกม อืม
อาจจะแบบเหมือนเขาเรียกว่าไง มีนักเตะบาดเจ็บ มีนักเตะโดนใบแดง
หรือมีอุบัติเหตุอะไรในการแข่งขัน

แต่ถ้าเป็นแบบภาษาฟุตบอลถ้าอะถ้า ฟันธงผมคิดว่า ให้ฟันธง
ก็ดูด้อยหน่อยแต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดไม่มี

เหนือกว่ามีความแข็งแรงมีความ power อะแต่

ถ้วยในความหมายของไพ่ยิปซีนะครับคือความห่างไกล

ความแบบเหมือนความเหงาหงอยอะ

ถ้าพูดง่ายเลยไพ่ใบนี้

นี้แหละ โอเค หนึ่ง อะให้หนึ่งแล้วกันพูดเบาๆ อะ อืม
โอเคก็ถือว่าเกมนี้ น่าจะชัดเจน
ถ้าตามหน้าไพ่นะต้องบอกก่อนนะถ้าตาม

แต่ไพ่บอกว่าเชลซีน่ามีโอกาสจะชนะ

มือมั่ง เออเรา
ไม่คิดว่าคนที่บ้านจะดูรายการนี้เหรอ

หลังกล้องเดี๋ยวมันก็ไปด้วยถ้าเราไป
อุ้ยอุ้ยตากล้องเลิกลากแล้ว

ได้ไพ่ราชินีถือเหรียญ

ไพ่ดีผมจำได้ว่าเคยเปิดเจอไพ่ดี
ไพ่ใบนี้นะครับเป็นตัวแทนของ

มีอำนาจมีชื่อเสียงรวมถึง

คอยช่วยเหลือคอยช่วย support

ทำให้สิ่งที่เราคาดหวังหรือสิ่งที่เรา

ไมเคิลออลิเวอร์ อันนี้คุณ

จากไพ่ใบนี้ ไปดูชื่อผู้ตัดสินด้วย อ่า

ใครเป็นกรรมการอาจจะอาจจะเป็นตัวแปร อะ

เป่าแขวนนกหวีดเป็นกี่ปีแล้วนะ
เข้าเว็บเลยเหรอ อะโอเค

ผมคิดว่าลิเวอร์พูลได้ไพ่ภาษีที่ดี อ่าดีกว่า

ไม่รู้สิแต่ว่าเยอะแล้วกัน

ผมให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อัพเลยอะ
บวกเจ็ดสิบภาษีดีมากเพราะไพ่ดีมาก

ว่าไพ่ได้ไพ่อะไร
ลีสได้ไพ่หกถ้วย

ความแรกรักแรกพบ

เหมือนได้กลับไปมีชีวิตในวัยเด็ก

เลยไหม เอากลับมานะครับ
แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับภาษาฟุตบอล
ลีสอาจจะมีเขาจะเหมือนเขาเรียก

อาจจะมีพลังวัยรุ่นมาทำให้แบบ มี passion ความแบบกระหาย

อะลิเวอร์พูลไปแล้วลีดส์ไปแล้วเรามาดูผลเสมอ อะ
ผลเสมอ โอ้ ได้ไพ่ Wheel of Fortune
ไพ่ใบนี้เนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอันดับต้นๆของสำหรับไพ่
เลยนะ พี่รันเคยบอกไว้ว่ามันเป็นหนึ่ง หนึ่งในห้า top fiveหนึ่งใน
บอกความหมายก่อน Wheel of Fortune Wheel of Fortune คือวงล้อแห่งโชคชะตา
คิดจะทำอะไรมันก็ดีมีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณต้องอยู่ที่ผลบุญผลกรรมที่คุณสะสม
บารมีเก่าๆที่คุณสะสมไว้มาเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน
มันก็จะเสริมทำให้ตัวคุณเองมีโชคชะตาที่ดี
ถ้าเปรียบเทียบในเรื่องเกี่ยวกับเกมฟุตบอล

น่าจะได้แต้ม น่าจะได้ชัยชนะในเกมนี้

คู่แรกแปดถ้วย

ไพ่นี้ใบดูใบนี้ดูขาวๆดิ

ปกติก็เป็นแบบนั้นแหละ เฮ้ย

แสงหลอกมาเยอะ โอเค เออ อืม

ทำไมเสียงอุ้ยเมื่อกี้แบบดูตื่นเต้นตกใจอะ

ความแบบวิตกกังวล
นี่ตรงกับที่ปัดพูดเลยตั้งแต่ต้นรายการ

เป๊กกลับมาเป็นคนเดิม ย
จะกลับมา อะ

เมื่อกี้พูดถึงความหมายไปแล้วก็คือความวิตกกังวล
หรือความแบบ ไม่สดใสอะ

ถ้าเป็นภาษาฟุตบอลก็
ที่ทำให้รู้สึกว่าเกมนี้อาจจะทำอะไรไม่ถนีถนัด

เหมือนไอ้ไพ่หลีสักกัน สี่สิบ

เอาไพ่ไพ่ใบนี้พูดตรงๆเลยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่มีความหมายไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ด้วย

งั้นต้องมาดูว่าถ้าผลเสมอมันออกมาดีเนี่ย

ถ้ามาดูในเรื่องเกี่ยวกับเกมการแข่งขัน
เวสแฮมก็ไม่ใช่จะสู้ดีสักเท่าไหร่กับแมนยู

เพราะมันมีเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บตัวการ
มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในเกม
ไหนๆมันไม่ดีทั้งสองใบละ เรามาดูเสมอกัน อ่าเรามาลุ้น
ว่าผลจะเป็นอย่างไร

เขาเรียกว่าไงที่มันเป็นอุปสรรคหรือที่มันอะไรที่มันต
ติดขัดขัดอยู่อะมันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้ว

ถ้าตีเป็นภาษาฟุตบอลหกดาบเนี่ย
สถานการณ์ที่มันดูตึงเครียดอยู่ในเกมเนี้ย
ไอ้นี่ก็ตึงไอ้นี่ก็มีอาการบาดเจ็บ
ทั้งสองทีมนี้อาจจะรักษาทรงเกมก็คือประคองตัวเอง
ไม่กล้าแลกไม่กล้าได้เสียสักมากสักเท่าไหร่

แล้วเกิดจุดเปลี่ยนบาดจงบาดเจ็บใด

เอาไปทำบุญให้เกี่ยวกับสัตว์แล้วกัน
เทนฮากอยู่วันน่ะปล่อยปลาไหม เออ อะ

อย่าพาเข้าเรื่องเลยมันออกยากเรื่องพวกนี้
ถ้าพูดถึงหน้าไพ่ทั้งสามใบ
ผลเสมอมีสิทธิ์

แต่ถ้าจะให้จิ้มว่าทีมไหนจะชนะ

อาจจะ ถ้าชนะ อาจจะเฉือนน่าจะเฉือนแหละ
เพราะว่าอาจจะผู้เล่นหรือนักเตะ
ของเวสแฮมมีอาการบาดเจ็บหรือมีอุบัติเหตุ
เตะพร้อมกันจะไปยังไง อ๋อใช่
แต่ถือว่าเกมคู่นี้มีสิทธิ์เสมอแล้วกัน
อ่าโอเค ก็ทายกันไปแล้วสามคู่ นะครับ อ่า
ลุ้นกันดูว่าพี่รันจะแม่นไหมนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญใช้วิจารณญาณในการชมนะ
เราก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นวิธีการใหม่ในการ ในการ ทำนายทายทักของผลฟุตบอล อ่าในการทำนาย ไทยทัก

เขาก็จะมีข้อมูลแต่เราไม่สนใจข้อมูลเหล่านั้น
เราวิถีไทยๆเนี่ยแหละ เป็นศาสตร์แนวใหม่ อ่านะครับ
พูดชื่อเขาบ่อยแล้วชวนเขามาอีกสักเทปไหมคุณเจวรปัตร
เอามาเอามาเออเดี๋ยวผมไปติดต่ออ่า
อันนี้ให้แก้ตัวเพราะว่าเทปแรก
เขาไม่ได้ไม่ได้เปิดหน้า เขาไม่ได้เปิดหน้านะ เออไม่ได้เปิด
เราก็อาจจะเชิญเข้ามาอีกสักทีนึง

วันนี้ก็สรุปว่าสามคู่ได้ทัศนะกันไปแล้ว
ใส่สามตัวไหมหรือยังไง เดี๋ยวผมไปสั่งทำพิเศษเลยละกัน
วันนี้ยังไงก็ขอบคุณพี่ปัดด้วย
คุณพี่ปัดนะครับพี่ปัด พี่ปัดฝากผลงานหน่อยแล้วกัน

พีฟโคครับ นะครับก็ พีฟโคครับขอบคุณพี่ปัด

ก็จะเหมือนเหมือนเราก็จะไร้สาระพอกัน อุ้ย

ตัวเองพูดอะไรไป ปกติผมจะพูดแบบเออ
เออ พูดสี่พูดแปดตลอดเวลา นั่นแหละครับ

จับยามสามแต้มตรวจดวงชะตาทีมรัก
ให้หมอดูทักก่อนลงเตะนะครับทุกวัน ศุกร์เออผมลืมวันเวลาอีกแล้ว ครับศุกร์
ทุกวันศุกร์นะครับช่วงเย็นค่ำ

ก่อนที่บอลเตะหนึ่งวัน ครับผม
หรือถ้าอยากเห็นหน้าค่าตาอยากเห็นไพ่ชัด

นะครับ คุณจะคุณจะแท็กจริงเหรอเนี่ย ไม่

มันเห็นพรมพรมแดงๆก็ทำใจไม่ค่อยได้ เออ
หรือถ้าใครรู้จักพวกเราก็อย่าไปส่งให้คนที่บ้านหรืออะไร

นะครับก็ยังไงฝากติดตามพวกเรากันด้วย
นะครับผมยังไงวันนี้ก็ร่ำลากันไปก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคั รับ สวัสดีคร บ
จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ